ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่นี่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาชุนละมุนวุ่นวายกันไปหมดเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณชนะจะแปลให้ฟังค่ะ
เขาก็จะบอกว่าเออมาอยู่ที่นี่ผมไม่

พูดผมฟังรู้เรื่องเหรอน้องใบตอง

เดี๋ยวยกเท้าขึ้นมาแล้ว
คือตอนที่เขาตำรวจเขากำลังยืนล้อมอยู่เนี่ยนะ
เขาอาจจะถ่ายลงถ่ายรูปทำข่าวนั่นแหละพอเนี่ย
พอพูดลักษณะท่าทางพูดอะไรออกมา

ไปดีกว่า สลายตัว

กำลังดึงดาวอยู่เลยคุณ
นี่ไม่ใช่นักร้องที่ไหนนะ
นี่มันคือพ่อนุ่มเมากาวค่ะ

โถเอ้ยอยู่ในพวังหรืออยู่ในอารมณ์ไหน
อันนี้ดิฉันไม่ทราบแต่ป่วนมาก
พี่ตำรวจเขาทั้งโรงพักอะ
มึนหัวไปหมดไม่รู้จะคุยกันอีท่าไหน

คุยไม่รู้เรื่องสักพักพี่ตำรวจทำยังไงรู้ไหม

จะได้ คอหาย แห้ง ร้องเพลง นาน อ๋อ เอา ๆ ๆ นี่ ๆ เออ

ทำไมไม่เอาน้ำเย็นมาให้กิน

ใช่มันคอแห้งอยากกินน้ำเย็นมันร้อน

เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ช่วงเคอร์ฟิลล์ของคืนก่อนเนี่ยพี่ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
เขาก็ออกตรวจตราความเรียบร้อยในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดตามปกติ
ตรวจอยู่ดีก็เจอกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ขับแบบเซไปเซมาจะล้มแหลกไม่ล้มแหลก
เป๋ไปเป๋มาลักษณะเหมือนคนเมา

พบว่าอ้าวชัดเลยชัดเจน
ตะแกรงหน้ารถมีกระป๋องอยู่ป๋องหนึ่ง
ป๋องเนี่ยไม่ใช่ป๋องเบียร์ไม่ใช่ป๋องอะไรนะ

ป๋องกาวกระป๋องกาวค่ะคุณผู้ชม
พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเรียกให้จอดสินะ

เออ
ก็เลยต้องนำตัวมาโรงพักสงบสติอารมณ์ก่อนนะ

บำบัดความต้องการของร่างกายหรือจิตใจ

ออกนอกเคหสถานระหว่างเวลาสองทุ่มถึงตีสี่นะคะ
วุ่นวายกันทั้งโรงพักเลยงานนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนั้นจนถึงวันนี้คุยกันรู้เรื่องหรือยัง

น่าจะหายคอแห้ง
ไม่หายเมา ต้องรอสั่งอีกนานเลย ไม่หาย